สวัสดีครับข้าวใส่ไข่

ว่าคุณเป็นหลงไอ้พอยต์มันมาก โอ้ยอีพอยต์ไม่เกี่ยว

ไม่เคยหลงใครทั้งนั้นแหละอีบ้าหลงตัวเองนั่นแหละ
หลงแต่พอยต์ผู้ชายเลยไม่รู้วัน

พ่อปลูกปลามปลูกอ้อย

ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สาม นะครับ

หนึ่ง เมื่อวานพี่มีพูดไหม?

บอกว่าทำไมให้แบบวิดอะไรอย่างนี้แบบเกือบถูก

ไม่อย่าไปนับกันมันก็ต้องบอก๕๘๓

ถ้าเทพบอกเลขคุณแม่สามศูนย์แม่ต้องบวกอีกหนึ่งเป็นสามหนึ่ง

แม้ที่เวลามันออกพวกหล่อนคิดกันดี
ดีทำไมก่อนออกหล่อนไม่เห็นผีบอกบนบนบอกร่าง
อีบ้า ควายเออวัววัวสามขาไงคุณแม่

จริงถ้าวัวธนูออกมาแปดห้าสามอย่างนี้สิ
ก็ไม่ถูกต้องถูกหกตัวคุณแม่

เมื่อวานนี้เขามีข่าวอันหนึ่งที่เราอ่านไป
มีวัวลูกวัวคลอดออกมาแล้วมีสามขา

เอ๊ะทำไมเหมือนขามันขาดเพราะโดนอะไรบาดหรือเปล่า

ขามหดกันไปข้างหนึ่งเหลืออยู่สามขาแล้วก็เดินได้
เขาคิดว่ามันจะตายปรากฏมันไม่ตายมันก็เดิน

เขาก็เลยตีกันว่าเลขนี้น่าจะเป็นสาม
เพราะจริงแล้ววัวมีสามขา
แต่จริงแล้วปกติต้องมีสี่ขา

อ๋อน่าจะเป็นสามหนึ่งเพราะวัวตัวเดียวแล้วก็มีสามขาก็น่าจะเป็น
สามหนึ่ง เออ เข้าใจได้ คุณแม่มาแปด

ใช่ทำไมก่อนหน้านี้อุ้ยแองจี้
ผีบอกบนขึ้นบอกร่างบวกหนึ่งบวกสารแหน่

เมื่อวานคุณแม่เรตติ้งต่างจังหวัดสูงมาก
แล้วคนก็ด่าคุณแม่เยอะมากว่าให้ไม่ถูก

ผมขอให้มาเหยียบมดดำที่ที่ไทยรัฐเลย

วัวสามขามีความนำเสนอออกสามหนึ่งเลย
เก่งจริงถ้าสมมุติวัวออกแปดโมงห้าสิบสามนาทีอย่างนี้

ก็เวลาเขาเล่นใต้ดินเขาก็เล่นแปดห้าสามอย่างนี้ใช่ไหม
คุณจะไปเล่นใต้ดินได้ยังไงตำรวจจับไง
ไม่รถไฟฟ้าใต้ดินมีขายหวยอยู่ อะไรนะ

ไปซื้อใต้ดินสิ อ๋อให้ไปซื้อที่รถไฟใต้ดิน

กระสุนปริศนาทะลุห้องโถงวันพระจันทร์สีเลือด
หนุ่มคนนี้รอดตายเพราะว่าโซฟาใหม่
เขาว่าอย่างนั้นเกือบตายวันพระจันทร์สีเลือด
นะครับกระสุนปริศนาทะลุหลังคาล่นมากลางห้องโถงนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งไปนอนดูทีวีบนโซฟาใหม่รอดหวุดหวิด

คืออย่างนี้เมื่อวานนี้ตอนสี่ทุ่มครึ่ง
ตำรวจสายตรวจนะฮะตำบลนาพระอำเภอเมืองจังหวัดตรัง

มีหัวกระสุนปืนตกใส่หลังคาบ้านนะครับ
ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ สอง บ้านใสพลิกนะฮะอำเภอเมืองตรังเนี่ย
ก็เลยตรวจสอบนะครับพบว่าในเฉลิมตุยสุขเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านพร้อมกับนำพาไปดู
นะฮะหัวกระสุนปืนจำนวนหนึ่งหัว
ที่ตกอยู่บนพื้นกระเบื้อง

โดยบริเวณฝ้าเพดานมีรูนะครับขนาดเท่ากับหัวกระสุนปืน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บหัวกระสุนปืนเนี่ย
เอาไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะตามภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ
นายเฉลิมเนี่ยเขาก็เล่านะครับบอกว่า
ขณะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง
ก็ได้มีการนอนดูทีวีอยู่บนโซฟา

ที่หัวกระสุนตกลงมาสี่สิบเซน
ระหว่างนั้นเนี่ยได้ยินเสียงอาวุธปืน
ถูกยิงขึ้นท้องฟ้าจำนวนหลายต่อหลายนัดทีเดียว

ปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะก็ได้ยินเสียงดังก้อนเหล็กนั้น
ตกมาที่บ้านดังสนั่นเลย
ก็สะดุ้งตื่นปรากฏว่าฝ้าเนี่ยเป็นรู

แล้วก็มีหัวกระสุนเนี่ย ตกอยู่บนพื้น

เชื่อว่าพระภูมิเจ้าบ้านเจ้าเรือน

เพราะปกติทุกคืนตัวเองกับครอบครัว
จำนวนสี่คนจะนอนดูทีวีบนพื้นกระเบื้อง
ตรงกับจุดที่กระสุนเนี่ยตกลงมาพอดีเป๊ะเลย
แต่เมื่อสองวันที่ผ่านมา

อีกทั้งบริเวณดังกล่าวอยู่ตรงข้ามกับหิ้งพระ

ช่วยปัดกระสุนปืน

ให้ว่ามันน่าจะเป็นไปได้แบบนั้น

เป่ากระสุนปืนกูงงงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป่ากระสุนปืน ไม่แต่เรื่องนี้นะเรื่องนี้นะผมบอก

อะไรรู้ไหมเกิดขึ้นจากที่เมื่อคืนเขา เขาก็จะ คนก็อาจจะแก้เคล็ดทำนู่น ทำนี่แต่ก็ ยิงสิ ฉันเห็นคนเอากะลามาเคาะปักปัก เอาต้องเคาะไงสมัยก่อนผมก็เคาะ เออ ให้มันไล่ไงรีบไล่ ไล่แบบ เมื่อวานไปไหว้ราหู
แต่ทำไมแปลกนะไปเคาะก๊อก

คนละเคาะ เหรอ เห็นว่า อีบ้าฉันเออ
ก็ก็คุณก็เดินตึ๊กตึ๊กตึ๊กมากิน บ้าเมื่อวานฉันไปไหว้ราหูเขาบอก ไหว้ราหู ในเวลาที่อันนี้เลยใช่ไหม ที่บ้านป้า
คนหนึ่งนะ คุณไปขออะไรบ้าง คุณไปขออะไร เออใช่ไปไหว้มา ขอปัดเป่าอะไรออกไปจากชีวิตเปล่า เอออย่างอื่นมีหมดแล้วเนาะ
ไปขอให้สามีเนี่ยเลิกกับเมีย

พี่หนุ่มหนูไม่เคยมีผัวไม่เคยมีแฟน

คุณแม่ กลับมาที่ดีกว่า
ที่ดินครั้งหนึ่งเนี่ย บริสุทธิ์

ราคาสูงลิฟต์ฟ้า

คุณหมอประเสริฐประสาททองโอสด

ล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษ

ที่ไหนนะ หลังเซ็นทรัลเอมบาซี่ไงเธอ

หรือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท

เนื้อที่เหรอ ใหญ่อยู่นะ
สามหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร

ตารางวาเดี๋ยวผมไม่รู้ตารางวา สามหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร

ได้ขายสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษ

ในราคาที่บอกแหละ๑๙๐๐ล้านบาท
ซึ่งเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้เงินสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษเลยนะ
ซึ่งเงินเหล่านี้กระทรวงการต่างประเทศอังกฤษจะนำไปใช้ปรับปรุงซ่อมแซมสถานทูตในประเทศต่างๆทั่วโลก
หลังจากขายปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกกันบอกว่าเขาก็จะไปทำจะย้ายที่ทำการของสถานทูตเนี่ยไปเช่าเอาละ อืม
ไปเช่าดี กว่า จะไปเช่าแล้วซึ่งจะทันสมัยกว่าภายสัญญาสัญญาเช่าเนี่ยจะสิบห้าปี
เป็นสถาปัตยกรรมนะครับแบบโคโรเนียล ภายในเนี่ยมีสวนพันไม้เขตร้อน
สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า แล้วก็โอ้โหก็ร้อยปีนะ
มีโอกาสแบบเวลาขึ้นมาบนอัมเบอร์ซี่เวลามองลงมาจะเห็น

ก็เจ็ดสิบแปดสิบปีอะแปดสิบเก้าสิบปีเนาะ ร้อย ร้อยแล้ว ร้อยร้อยกว่าแล้ว
หลังจากรัฐบาลอังกฤษซื้อพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะฮะเก้าเอเคอร์
อย่างที่คุณหนุ่มถามว่าเท่าไหร่ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร
ซึ่งในสมัยนั้นนับว่าตรงนี้จุดตรงที่เขาเคยซื้อมาก่อนเป็นเขตนอกเมืองกรุงเทพ
อืมยังไม่ได้อยู่ในแต่เดี๋ยวนี้คือในเมืองเลย
แล้วก็วันนี้นะฮะกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษก็ขายสถานทูตแล้ว

พระราชินีวิคโทเรียเขาได้สร้างไว้
ที่ตั้งอยู่ในภายในสวนก็ยังจะอยู่คงเดิมนะฮะเพียงแต่
นุสวรีรำลึกสงครามจะเคลื่อนย้ายไปที่สถานทูตใหม่ของประเทศอังกฤษ

ต้องขายต้องให้คนเช่ายังไงกว่าจะได้หมื่น

สร้างอะไรที่แบบ มันต้องเป็นอะไรที่มันต้องได้อะไรกลับคืนมา

ตรงห้างจะไม่ค่อย popular เท่าไหร่

คุณน้อยคุณกำมลาสุโกศล

เพราะฉะนั้นของจิลาที่วัดทั้งหมด

ก็เป็นของคุณน้อยวงพลูนี่ไง
แต่พูดถึงอังกฤษเมื่อคืนผมยังปวดใจไม่หาย

ที่หล่อนดู ฉันเห็น ดูบอลคนนี้เขาเป็นคนดูบอล
ช่วยอะไรเลย เซรามูนใต้แสงจันทร์ยังกระแดะดูบอล
โดนไปสองศูนย์วันนี้ยังมาโดน
สามหนึ่งอีก เออนะอ้าวมาอีกหนึ่ง
อันนี้ไม่ต้องกินอันนี้เขาก็กินเข้าไปเหมือนกัน
เออกินโคเคนเข้าไปอะนะคะกลืนโคเคนเข้าไปหนึ่งร้อยหกก้อนเลย
ก็คือเรียกว่ากว่า หนึ่ง กิโลกรัมนะคะรวบสาวบราซิลได้คาสุวรรณภูมิเลย

มีรายงานว่าหน่วยปราบปรามยาเสพติดสุวรรณภูมิ
พร้อมด้วยตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ปปศรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทำการจับกลุ่มนี่คนนี้นะคะนางโจเซ่คาเลเมนเดสวาเซเล่นะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ก็เป็นสัญชาติบราซิลพร้อมกับยาเสพติดโคเคน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ กรัม
ที่ผู้ต้องหากลืนมาในช่องท้องค่ะพี่ค่ะ
ขณะเดินทางมาจากประเทศบราซิลนะคะ ลืนมา กลืนมาก
โดยมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อย
โดยเมื่อผู้ต้องหามาถึงมีท่าทีมีพิรุธมากแหละ
ก็คือคนทำผิดแต่เขาก็ต้องมีพิรุธใช่ไหม

เขาบอกว่าตรวจสอบพบสิ่งแปลกปลอมซุกซ่อนภายในช่องท้อง
ภายหลังขับถ่ายออกมาพบว่าเป็นยาเสพติดประเภทโคเคนนะคะ
จนขับถ่ายแล้วเสร็จในวันที่ สามสิบเอ็ด มกรา
พี่เขามาวันที่ สามสิบ ขับถ่ายแล้วเสร็จวันที่ สามสิบเอ็ด มกราก็เวลาประมาณ
หกโมงเย็นน่ะนะคะ หนึ่งร้อยหกก้อนก็ออกมากับ เออ รวมแล้วทั้งหมดกี่ก้อนเนาะ ยัดมายังไงว่าหนึ่งร้อยหกก้อน หนึ่งร้อยมันไม่ระเบิด
คือถ้ามันแตกนะตายนะ คือก็เนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบกรัมนะคะน้ำหนักรวมใช่หนึ่งร้อยเนี่ยเท่านี้กรัม
โลกว่า ก็นำเข้าไปส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ
คุ้มไหมน่ะ กลืนมาแล้วก็ไม่สบายใจตัวเองไงมีพิรุธซะอย่าง
จริงมีคนก็จะส่งลอตเตอรี่มาให้หล่อนติดหัวนะงวดหน้าเพราะหล่อนเนี่ยแหละเป็นคนที่คิดเลข
คุณแม่ที่เห็นอยู่วันนี้ของใครรู้ไหมคะ ของช่างทำผมคุณแม่เองซื้อทุกงวดของคุณก้อง ของใคร ซื้อเยอะ
ด้วย คุณก้องซื้อทุกงวด ทำไมไม่เก็บทำไมไม่เป็นสิซื้อแต่หวยนี่ไงเธอ เอออะไรหล่อนเอา อาจารย์ก้องนี่ทำผมไม่ค่อยเป็นเหรอ อ๋อโอเค
อะไรมาติดหัวน่ะหวยกับอะไร ไม่ใช่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มีอันไหนเป็นของครูปรีชาเขาบ้างไหม ไม่ไม่กล้าค่ะ

ศาลเลยเขาบอก แต่คุณครูกล้าไปเหรอเธอ?
คุณครูไม่กล้าไปคุณครูบอกว่าให้ไปเจอที่สารไร้สาระคุณครูบอกอย่างนี้

ทำไมจะไปสาบงสาบานไร้สาระไปเจอที่ศาลเลยเขาบอก พักพัก

เขาไม่เข้าใจหรือเปล่า
คงจะเห็นว่าเมนจัดดอกไม้สวยก็เอาซะหน่อย
ไปถ่ายพรีเวดดิ้ง จริง เอาช่วงหน้า

เอามาค่ะนี่เลยฮอตต้าค่ะคุณผู้ชมมาใหม่เลยนะคะขิงผสมโสมสกัด
นี่เลยเป็นขิงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ใส่โสมเข้าไปด้วย ที่กินเราก็จะได้ นี่นะฮะ ขิงร้อยเปอร์เซ็นต์
เออจะได้แบบสดชื่นแบบว่ากระปี้กระเป๋าด้วยขิงอะเนาะช่วยได้เยอะมากจริง
เอาไปหน่อยพรุ่งนี้ได้อัดมูไนท์ต้องใช้สักหน่อยสักซอง เออเออพี่เอาไปสิ
มันสดชื่นชื่นใจใช่ไหม ไม่ใช่หรอกมันจะได้มีเสียงทำรายการ
เวลาดื่มโสมอะพี่มันก็จะมีแบบกำลังขึ้นมาด้วย คนชอบบอกให้ไล่ฉันไปกินน้ำขิงน้ำขิง
เธอเนี่ยชอบไล่ฉันไปกิน ไม่ใช่ของคุณมันต้องกินแล้วน้ำขิงอะคุณ
ไม่ต้องเป็นนั้นใช่ไหม ต้องเอาอย่างอื่นเข้าไปกวาดคอคุณอะ
นี่ ฉันอยากจะไปประมูลกับเขาเพราะฉันก็ถือว่า
หมายถึงว่าคือพี่จะไปประมูลแข่งกับสาวคนนี้ถูกไหมคะ
สาวคนนี้ค่ะเขาหวังว่าเขาจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองเลยนะคะ
ครั้งแรกเอาเรียกว่าเปลี่ยนเป็นเงินก้อนมาเนี่ย
ประมูลขายพรมจันทร์ของตัวเองบอกว่าจะซื้อบ้านใหม่ให้แม่
ขอนำพรมอาจารย์ของเธอมาประมูลคุณผู้ชม
โดยตั้งเป้าไว้ที่ แปดแสนห้าหมื่น ยูโร หรือว่า สามสิบสาม ล้านบาท

ไม่เอาใครจะซื้อว่า๓๓ล้าน
แต่ว่าสาวรายนี้เขาเปิดเผยว่าเธอเนี่ยอาศัยอยู่ที่รัฐมินาเชลัยนะคะ
เป็นเด็กสาวที่ใช้ชีวิตแบบยากลำบากมากอยู่กับคุณแม่เขา

ปกติเธอปิดบังหน้าตาเธอมาตลอดเลย

ก็ต่อเมื่อมีผู้ชนะการประมูล
โดยผู้ชนะจะมีเวลาสนุกสุขสรรค์กับเธอได้ สิบสอง ชั่วโมงเต็ม

ซึ่งขณะนี้มีผู้คนจำนวนมากพี่

มารอไม่น้อยที่เข้ามาร่วมแข่งขันนะ

โดยเป้าหมายของเธอนั้นจะสิ้นสุดการประมูลในเดือนพฤษภาคม

ว่า สามสิบสาม มี สิบเก้า แล้วนี่ไง เขาก็รออีกหลายเดือนเขาจะรอให้ถึง

นี่ไงสำหรับสิ่งที่ทำให้เธอตัดสินใจนำคืนแรกของตัวเองมาประมูล
นั้นหลักเลยเกิดขึ้นจากชีวิตอันยากลำบากของเขานั่นแหละ
คือสู้ทนมานานคือแบบรักษาพรมจันทร์มาอย่างดีมาก
โดยโรซาเรียก็บอกว่าพ่อเนี่ยทิ้งครอบครัวไปเมื่อสิบปีก่อน
นับจากนั้นเธอก็อาศัยอยู่กับแม่แล้วก็พี่น้องหกคนด้วยกัน

ทั้งที่พี่ชายคนโตของเธอเพียงคนเดียวนะที่ทำงานเลี้ยงดูทุกคน
เขาก็หาเงินได้เดือนละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์หรือว่าราว หกพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน
แต่ต้องเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวขนาดนั้นมันก็แทบไม่พอใช้จ่ายแล้ว
ดังนั้นเขาก็เลยคิดว่าการประมูลพรมจันทร์จะช่วยพลิกชีวิตของครอบครัวเธอได้
หากได้รับเงินก้อนนี้เนี่ยโรซาเรียก็ตั้งใจว่าจะพาทั้งบ้านของเขาเนี่ยนะคะ
ย้ายบ้านไปอาศัยที่เมืองอื่นก็คือจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นแหละ
ซึ่งน่าจะมีอัตราการจ้างงานที่ดีกว่านี้รวมถึง เขาอาจจะมีโอกาสทางการศึกษาที่ดีกว่าด้วย
อายุนางเพิ่งสิบเก้า สิบเก้าเองอะแล้วเขาก็ต้องแบบพยายามดูแลครอบครัวของเขาไง
เธอก็หวังว่าจะซื้อบ้านหลังใหม่ให้แม่แล้วก็สามารถจ่ายค่าเทอมของตัวเองได้ด้วย
ให้กับการจ้างแบบฟรีแลนซ์มากนักเขาก็เลยเลือกที่จะทำสิ่งนี้
หนุ่มจะไป เขาบอก หนุ่มอย่าชั่วได้ไหม
ที่เขาเลือกมาเนี่ยคือพวกเขาจะต้องเข้ารับการตรวจโรค
ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก่อนมาใช้ช่วงเวลาดื่มดำกับเขา
แน่นอนว่าพวกเขายังต้องสวมถุงยางอนามัยทุกครั้ง
และในวันที่นัดพบกันในโรงแรม
เธอจะนำคนที่ไว้ใจได้ติดตัวไปด้วย
ซึ่งคนคนนั้นจะคอยรอเธออยู่ภายในบริเวณนั้น
กระทั่งหมดเวลาของผู้ซื้อไม่ได้เอาเข้าไปในห้อง
เออเหมือนพี่ที่พี่เคยเล่าไงก็ต้องให้ยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องอย่างนี้ ผมไม่ดำก็

ยืนเฝ้าอยู่คุณอยู่ข้างในแล้วคุณทำอะไรอยู่ข้างใน
ก็นางสวดมนต์เธอ เธอจะทำอะไร ไม่แต่

ผมอาจารย์ฉันฉันประมูลก็ได้ ฉันก็ประมูลได้ ประมูลไหม

พี่เอาเท่าไหร่เขาสามสิบสามล้าน โอ้ยพันสองพันก็โอเคแล้วเนาะ สองพันล้าน

แต่เขาเคยเล่าให้ผมฟังว่าเขาพรมจันทร์จริง

ไม่จริงนี่เรื่องจริงนะเขาบอกจริงเขาไม่เคยเลยเฉพาะ
เฉพาะก้นนะแต่แต่ปากไม่ใช่

คนอย่างเธอเนี่ยควรจะไปอ่านข่าวนี้
คืออีพี่หนุ่ม
คือไม่รู้จะขุดคำด่าจากที่ไหนมาขุดมาด่าแล้วอะจริง
จริงคนอย่างเธอเนี่ยเออเธอกินน้ำขิงแล้วแบบว่า
ทำให้สติสตันเธอมีหน่อยไหมอีบ้า
คู่รักต่างชาติถ่ายพรีเวดดิ้งอันนี้ยังไงทำไมคนก็ด่ากัน
ซบุ๊กของคุณวรินนาคชัยเนรมิต
ได้โพสต์ภาพหนุ่มชาวเอเชียเนี่ย
สวมเสื้อเชิดเนี่ยแขนยาวสีขาว

คือเจ้าสาวใส่ชุดราตีสีแดงสด
ลักษณะเป็นการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งเนี่ยแหละฮะ
บริเวณหน้าบันไดทางขึ้นเมน
โดยตั้งกล้องอยู่ด้านหน้า
ทำให้มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์
จำนวนมากว่าเฮ้ยมันเหมาะสมแล้วเหรอ

เกิดขึ้นที่บริเวณเมนวัดชัยธาราราม

ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเนี่ย

แล้วก็สการะบูชาของชาวภูเก็ต
แล้วก็คนไทยตลอดจนคนจีน
โดยภาพดังกล่าวนะคาดว่าน่าจะเป็นคนจีน
ที่มักนิยมเดินทางมาถ่ายภาพพรีเวดดิ้งในภูเก็ตเนี่ยเยอะ
โดยปกติการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งภายในวัด
จะต้องขออนุญาตจากวัดก่อน
เนื่องจากบางสถานที่ไม่เหมาะสม

ฉันนึกว่าเขาเห็นดอกไม้จัดสวยไม่ใช่
ไปถ่ายแบบนี้ต้องให้เกียรติ

ไปยังไงมายังไง ฉันคิดเหมือน
ว่ารักของเราจะนิรันดิ์อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไปได้จนวันตายอะไรอย่างนี้ไง
อยู่ด้วยกันจนวันตาย เออมันอาจจะมีนิ่งอย่าง
อาจจะไม่มีทางภาคเราไปได้อะไรแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย

ไม่น่าใช่ เข้าไปในวัด ไม่ได้เป็นคนอะไรนะคนที่คน

ให้ตายไปเราก็จะรักกันอะไรอย่างนี้

เขาชอบไปถ่ายกับวัดกับอะไรที่ภูเก็ตเยอะนะคุณแม่ตอนนี้
ที่เขาจำลอง นี่ เธอจำที่เราอ่านข่าวทอมได้ไหมเธอ

อยู่ด้วยสิวันนั้น เธอจำได้ไหม

ฉันก็นั่งกันอยู่สองคนเล่นกงล้อมหาสนุกอยู่
ก็มีคนไทยเดินเข้ามาฉันก็เอ๊ะฉันก็ไม่สนกำลังลุ้นกงล้อมหาสนุกอยู่
สักพักก็มีธอมสองคนเดินเข้ามา

ฉันไม่ได้จำสรุปอะกัญชัยไปเจอฮะ

เขาอาจจะไม่ได้ยินก็ได้

หนูเนี่ยอาบน้ำเหมือนคนได้จริงเหรอ?

ไปดูคลิปนี้ก่อนไปดูคลิปนี้ก่อนมีคลิปมาให้ดู

เลยอะ เนี่ยนะฮะ คือ รถเมย์ไม่ได้ด้วย

ซึ่งทำให้มีคุณผู้ชมเข้าไปชมกันเยอะแยะมาก
ขนาด สิบ ล้านครั้งแล้วนะครับ

คลิปนี้เป็นของจริงว่าตัดต่อกันแน่นะครับ
สำนักข่าวต่างประเทศได้มีการรายงานนะครับ

กำลังอาบน้ำถูสบู่ในอ่างล้างหน้า
ในห้องน้ำบ้านของเขาได้ โดยคลิป
แสดงให้เห็นว่าหนูตัวนี้ยืนด้วยสองขาอย่างมั่นคง
ใช้ขาหน้าถูสบู่ทั่วตัวเลย

ไม่ต่างจากท่าทางของมนุษย์เลย
โดยดีเจโฮเซกอเรอานะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปได้มีการกล่าวนะครับบอกว่า

ผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อน
มันทำอย่างนั้นอยู่ประมาณสามสิบวินาทีก่อนจะวิ่งออกไป
ผมคิดว่ามันคงอยากให้ตัวเองเนี่ยสะอาด ผมก็ เป็น คนรัก สัตว์มากนะครับ ผมจึงอยากจะปกป้องความเป็นส่วนตัวของมัน ดังนั้นผมจึงถ่ายแค่คลิปแล้วปล่อยให้มันจากไป ทั้งนี้หลายคนที่สะอาดก็คน ชอบว่ามันสกปรกอะ ครับ
ชมคลิปนี้แล้วก็บอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะฮะเป็นของจริงหรือภาพตัดต่อกันแน่ ขณะที่โทมัส ไอวีโรนะฮะซึ่งเป็นนักวิจัยชีววิทยาหนู เออ
จากมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์

ถูกนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่ยืนยันนะว่า
คลิปที่เห็นเป็นของจริงหรือเปล่าหรือเป็นของที่ถูกทำขึ้นมา
แต่ก็ระบุนะครับว่ามีความเป็นไปได้อย่างยิ่งที่หนูตัวนี้
กำลังทุกข์ทรมานเพราะสบู่

ถูใหญ่เลยแต่มือมันจับ

หนูไม่มีวันทำท่าทางแบบนี้
นอกจากมีสิ่งที่มันต้องการกำจัดออกไปจากตัว
มันอาจจะกำลังต้องการกำจัดสบู่เนี่ย

มันอาจจะแสบหรืออะไรถูใหญ่เลย ท่านี้ อะไรอย่างนี้ เอาแล้ว ทำไง อะมัน ปัดปัด อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เวลาที่เวลาที่พอย มันไม่ได้ ฉลาด

คุณเขาทำยังไง อ๋ออีบ้าไม่เคยมีอะไร
อีผี อุ้ยจริงเหรอก็คุณ
อ๋อคุณพรหมจารย์
จันทร์ทั้งตัวยกเว้นปากนะคุณอะ ไม่แต่ตอนที่มันเป็น
ลงไปแช่น้ำอาจจะรู้ก็ได้ว่าตัวสะอาดขึ้น

มันก็ต้องลงน้ำอีก แล้วหนูมันว่ายน้ำเป็น ลงอาบน้ำ ก็น่ารัก
ที่มีแมงมุม แมงมุมอะ กี่ร้อยปีที่แล้ว

แมงมุมที่กี่ร้อยปีที่แล้ว

ทีมอะไรสักอย่าง ในระหว่างที่พี่ภาคมีท่านี้ไหมล่ะท่าถูสบู่อะ

ลูกป่อก็จะเลี้ยงแต่หอยทากนะเธอ

เด็กเขาก็จะมีอะไรที่เขาชอบ ก็แบบนี้แหละ

คุณนี่ก็ให้มา อ๋อเอาไปเลี้ยงโอ้

หนิงก็ถึงได้รู้ขนาดนั้นล่ะ หนิงก็ หนิงลงไอจีแสดงความยินดี

ฉันก็เปิดไอจีดูไงเพราะว่า

อง โอเคโอเค

เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวดูไอจีหนิงปณิตาก่อนเธอ

นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นป่ะล่ะเขาบอกแล้วเอาแล้วเว้ยมีเฮนาง
ไม่คือเขาอยู่ด้วยกันในเวลาที่เขาตรวจหรือเปล่า

เขาได้หลานเพิ่มแล้วมีน้ำยาจริงนะป้า
นี่อย่างนี้เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะนิงปณิตาเธอ

เดี๋ยวฉันดูก่อนไงฉันดูจากหนิงไงฉันก็ไม่รู้ว่าเป้ยยังไง

เขาอยู่ด้วยกันไงก็เป็นไปได้

หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงพี่หนิงเขาอาจจะอยู่ด้วยพอดี เห็นเขาเล่นว่าพี่หนิงมีน้องให้น้องนิรินแล้วดีใจอย่างเงี้ย

แต่ฉันดูนั่นก่อนไอจีของสามีของปานวาดก่อนเขาลงไหม
เขาบอกว่าอย่าไปว่าน้องมดดำเลยสงสาร
พอน้องเนี่ยเขาสู้คุณหนุ่มไม่ได้

โอ้โหคิดผิดแล้วเนี่ยผมบอกเลย
เนี่ยเหรอสู้ไม่ได้ด่าผมทุกวัน
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดี
ที่กำลังจะเกิดกับครอบครัวของคุณเป้ยปานวาดกับคุณป๊อปนิธิเนี่ยฮะ
รวมถึงน้องโปรดน่ารักมากเนาะ
เพราะวันนี้เหมือนจะเป็นการประกาศข่าวดีของแม่เป้ย
ที่ตอนนี้กำลังจะมีทายาทคนที่สองให้กับน้องโปรด

ไอ้เป็นเป็นลงสิ

ว่าไม่จริงอาจจะต้องแบบอย่างนี้เปล่าห้ามคนที่เป็นแม่ห้ามพูดไง

ฉันต้องดูจากหนิงนะเธอ ฉันต้องดูจากหนิง

เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนมีเรื่องใครอีกเธออ้ำพัชราภาทำอะไรนะ
ก็คือต้องถามคุณหนิงเหมือนกันคุณหนิงก็จะลงคลิปอยู่อะไรแบบนี้

ยิ่งยงเปิดใจเครียดนะฮะโดนถอดงานพิธีกรทันทีหลังสารสั่งจำคุกนะครับ
หลังจากที่ยิ่งยงยอดบัวงามนะครับหรือว่าประยงบัวงามเนี่ย
ถูกสารสั่งจำคุก ยี่สิบ ปีไม่รอลงอาญานะครับ
ในความผิดฐานช่อกงประชาชนจากการขายสินค้าและผลิตภัณฑ์เกษตรนะฮะ
ในวันนี้นะฮะเจ้าตัวก็ได้มีการยื่นประกันตัวในวงเงิน ห้าแสน บาทนะครับ

ล่าสุดนะฮะทางบันเทิงไทยรัฐออนไลน์เนี่ยได้มีการต่อสายตรงนะครับ
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนนี้เนี่ยนะครับ
ก็พี่ยิ่งยงก็บอกนะฮะว่ายังไม่อยากพูดอะไรเยอะ เพราะมันยังอยู่ในชั้นศาล
แต่วันนี้ศาลท่านก็เมตตาให้เราได้ประกันตัวต้องยอมรับว่าเราทำอาชีพสุจริตมาโดยตลอด

เรื่องธุรกิจที่เราทำคือจริงแล้วเนี่ย

แต่ก็น้อมรับคำตัดสินของศาล
และขอบคุณศาลที่เมตตาให้ประกันตัว

ก็มีการฟ้องร้องกันมาประมาณสองปีแล้วนะครับ

เรายังได้อุทธรณ์แล้วก็ดีการ์ต่อไปมาสู้คดีกันต่อ
ถามว่าเจอข่าวแบบนี้เนี่ยโดนแคนเซิลงานหรือเปล่า

แต่ว่าเรื่องงานพิธีกรอาจโดนทางรายการเปลี่ยนตัวได้

ยังรอความเมตตาจากศาลและรวบรวมหลักฐานรายละเอียดต่อไป

คือยังไงเป็นปุ๋ยใช่ไหมคดีของเขา

เหมือนกับมีคนมาเล่าว่าเขาขายปุ๋ยนี่แหละ

ยอดจริงในการขายปุ๋ยของแต่ละเจ้า
ไม่ใช่หลักร้อยล้านนะหลักเป็นหลายพันล้านนะ

เขาเลยบอกเอาอย่างนี้คุณยิ่งยง

คุณเอาหุ้นไป คุณเอาหุ้นไปแล้วระบบของปุ๋ยเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ ให้เป็นหุ้น
กลุ่มอันนี้แล้วก็ต่อต่อไป เหมือนวันนี้เราขายเป็น บางจะใช้คำว่าแชร์ลูกโซ่ได้ไหมว่าไม่
รู้ว่าไม่รู้ไม่ได้คือแบบว่าขายแบบว่าขาย
ไม่รู้เพราะ เอ็ม แอล เอ็ม มันมีเป็นร้อยระบบทุกอย่างทุกวันนี้

พี่ยิ่งยงเขาก็เปิดบริษัทของเขาก็ชัดเจนนะ

คุณยาย่าอุรัสยาก็กับคำตอบฮา

คุณไปขึ้นเตียงเสริมอึมมาหรือเปล่า

เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะโป๊ขนาดนี้นะคะ
แต่แฮปปี้ดันตุ้มแล้วแบบมันอึมขึ้นนะคะ

เพราะว่าอนาคตเขาทำศัลยกรรมหน้าอก

โอ้ มีด้วยอะไรอย่างนี้วันนี้ค่ะ
ก็นิดนึงค่ะกว่าจะกว่าจะบีบเข้าได้
จริงไม่คิดว่าชุดมันจะโป๊ขนาดนี้ค่ะ

บีบออกมาแล้วมันขึ้นมาขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ถ้าได้แค่นี้ก็อย่าทำเถอะ

ก็ไม่คิดว่ามันจะบีบแล้วมันจะมาขนาดนี้

โอ้โหหนูเห็นดาราแต่งตัวแต่ละคน

แล้วรัดให้เอวเล็กของโพเอ็มอะ
เดินไปเดินมาไปเป็นลมอยู่หน้างานไง

ใช่เพราะเพิ่งมีงานไป ไม่นานนี้ เออพี่เมย์ก็ไปเหรอโอเอ็มอะ มีคนมาเมา ไม่ได้ไปงานนี้แต่ว่าเห็น
ฉันฟังกลัวไม่สวยคือนางเอกแข่งกันสามสี่คนไง ไม่ เป็นลมเลย

เขาต้องรัดคอเซ็ตเยอะ ใช่ไหม คนที่ใส่โพเอ็มได้ชุดหุ่นต้องเป๊ะมาก

ไอ้แหวนปวลิสาก็จะพร้อมกันอะ

หายใจกันไม่ออก เข้าใจได้เอาเอา ไปไปไปมีเรื่องต่อไปด้วยใช่ไหม เอาเรื่องต่อไปเรื่องต่อไป มีไหมมีอะไร เอาปิด ปิดเบรก
ก่อนปิดก่อนช่วงหน้าเป็นอะไรฮะ

ปณิตา อีกแล้วเหรอ ไม่ช่วงหน้ามีคุณจอยคุณ
อยริลานีคุณจอยริลานี
เอมมี่มรกฏอ๋อพี่เอมมี่ม

ทำอะไรอย่างนี้อีกแล้วเนาะ เอาอีกแล้ว คุณแม่เพื่อความเป็นอยู่และเงินทองเราต้องทำ
ไม่คุณแม่มดถามว่าบนหัวแองจี้มีอะไร

คืออะไรนี่ไง เข้าสคริปต์คุณแม่มดดำค่ะ

มาเรื่องอุ้มบอลอุ้มบอลเอาใครอุ้มบอลก่อนนะ

เนี่ยไม่มีคู่ไปได้ไหมเราก็ไปเที่ยวกันเอง

นี่คือเรียกว่าถามถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะ

ใหม่ไอ้ที่เราเล่นใหม่เล่นใหม่ สี่สาม

คือเรียกว่าไม่มีคู่ก็ไปได้เหมือนกัน
ครับก็เรียกว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ไปหลายที่ทั้งไทยทั้งต่างประเทศ

อัลพายนี่สวยมากนะฮะก็มี
เหลืองขึ้นเต็มภูเขาไปหมดเลยสวยสุดเนี่ย

เอาอย่างนี้เขาเรียกว่าดอกคาเลนดูล่า

อยากจะสัมผัสแบบใกล้ชิดกันใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปไกลที่๗๑๑ก็ไปได้แล้ว
ก็ไม่ไปดูได้เลยแต่ไม่ได้มีเป็นดอกให้ดูนะคะ
พูดเลยว่าช่วยลดกลิ่นปากช่วยให้กลิ่นปากสะอาดหอมสดชื่น
โดยไม่มีสารเคมีตกค้างเพราะเป็นออร์แกนิคไง

อ่านี่นี่ขึ้นหน้าจอนี่ก็มี ห้าสิบ กรัมอันเล็กๆเห็นไหม

ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพิเศษมาก
เฉพาะที่เซเว่นเอเลเว่นที่เดียวเลยนะคะ
เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้

ที่เอากลับไปแล้วเนี่ยเอากลับไปลองที่บ้านเอากลับไปลองใช้

วันนี้เรามีกิจกรรมร่วมสนุกกันนะฮะ
พร้อมกับแฮชแท็กเบอร์โทรมานะครับว่า
วาเลนไทยนี้อยากยิ้มเซลฟี่กับแฟนแบบไหน
จะยิ้มกว้างยิงฟันยิ้มแบบไหน

ผู้ที่ตอบคำถามที่โดนใจทางรายการของเรานะครับ

ส่งได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงจบรายการข่าวใส่ไข่นะฮะหนึ่งทุ่มสิบนาที

ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการข่าวใส่ไข่พรุ่งนี้ ค่ะ
รุ้นกันว่าความคิดของใครโดนใจมากที่สุด

ไม่พี่แล้วถ้าต้องถ่ายรูปกับแฟนพี่จะยิ้มแบบไหน

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้

ดอกอะไรนะ คาเลนดูล่า คาเลนดูล่า

ไม่อยาก ดอกคาเลนดูล่า
เราไม่เคยเห็นดอกนี้อยู่ในส่วนผสมเลย
นิงปณิตาแถลงข่าวว่ายังไงฮะต่อไปเรื่อง

นะครับถึงแม้ว่าจะเจอมรสุมก็ยังสามารถจับมือผ่านกันไปได้
ล่าสุดนะฮะสาวอุ้มได้มีการจุงมือนะครับ
หวานใจหนุ่มบอลเนี่ยบินไปไหว้พระขอพรนะครับที่ฮ่องกง

แล้วก็ยังได้ผูกด้ายแดงขอพรเรื่องความรักด้วยนะครับ
ล่าสุดเห็นบอกว่ามีซื้อกระเป๋าให้หนึ่งใบด้วยนะ

อะไรของคุณผูกด้ายแดงว่าคุณนอนตายอยู่ก็ด้ายแดง
ผูกไว้ไม่ได้ไปขอพร ผูกแล้วผูกอีกผูกแล้ว ดูคุณแม่ดูเขาซื้อของให้กันสิคุณแม่เปย์ขนาดนี้ กระเป๋าชาแนล มีไหมล่ะชีวิตวันๆถือแต่ถุงก๊อบแก๊บ คุณ เหรอโอ้แต่

ยังรักกันอยู่รักมากคนนี้คุณอุ้มบอกคุณอุ้มรักมาก

ก็จะไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมปิดวาจาอยู่เจ็ดวัน
เห็นคุณจอยริลานีเล่นบทก็เป็นตัวร้าย

แต่นอกจอในชีวิตจริงนั้นต้องบอกนะคะว่า
คนนี้เป็นที่รักของเพื่อนพ้องน้องพี่และเหล่าแฟนคลับมาก
รวมถึงเป็นอีกหนึ่งดาราสาวสายบุญเลย
ทำประโยชน์เพื่อสังคมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นประจำ
ล่าสุดเนี่ยคุณจอยก็ขอลางานตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
ก็ไปเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม
ซึ่งภายหลังจากกลับจากวัดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้โพสต์อินสตาแกรม
ให้แฟนคลับอนุโมทนาบุญข้อความก็บอกว่า
หนุ่มหนุ่มก่อนก่อนจะโยนเข้า
ฉันรู้ว่าแกจะถามว่าฉันเข้าไปปฏิบัติบ้างไหม

เขาเป็นคนเข้าวัดนะแต่เข้าไปไม่ได้ไป
ตักน้ำมันหน่อย โอ้โหทำทุกอย่าง หนุ่มหนุ่มไม่เป็นเลย หนุ่มพูดไม่เป็นก็ไปก็จะกันเนี่ยแหละว่าอีบ้า นี่ถ้าเกิด

ไม่คนนี้เขาอาจจะแบบเข้าวัดไปทำอะไรของเขา
แต่ว่าเขาชอบช่วยคน ช่วยเหลือคนอื่น ฉันคิดดี

ตะกุดทองเล็กแม่ยังฝังที่ตาเลย

บ้านนางสวยมากจริงแล้ว

เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของนางเนี่ย

นางก็เลยเริ่มต้นด้วยการชวนครีมเปรมซินีเนี่ย

ช่วงบ่ายก็ไปมีเลี้ยงขนมมีปาร์ตี้กัน

วาดเนยโชติกาเมพิชชนาธิกระแตสุ
พักษรเปิ้ลภารดี หนิงไม่ได้ไปเธอ และ อ๋อเหรอ หนิงกำลังพิมพ์ข้อความอยู่หนิง

นี่ไงเขาก็มีอยู่นะคุณผู้ชมมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ